ส่งข้อความนี้มาฮะบอกไม่ว่ากันนะครับขอบอกความในใจเฉยนั่น
บริษัทบอกว่าเอาคุณมิ้นคุณมิ้นไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวจะบล็อกให้
เฮ้ยคุณมิ้นบอกว่าไม่ได้ให้บล็อกให้ปลดออกลองฟังคุณมิ้นหน่อยฮะ
แล้วก็พอเดินลงมาก็เลยขึ้นรถมาใช่ไหมคะแล้วพอพอลงรถอะเขาก็พิมพ์มาแบบที่ที่เห็นนะคะ
ล่าสุดคุณมิ้นไปแจ้งความแล้วนะสนห้วยขวางนะเดี๋ยวตำรวจรับเรื่องไว้แล้วนะครับ
ไม่เอาไม่อย่าตัดอาชีพตัวเอง ค่ะอันนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแต่ก็อยากให้องค์กรช่วยตรวจสอบดูด้วยนะคะ
เพราะถือเป็นภัยสำหรับผู้หญิงจริงค่ะ